ครับคดีนี้ตำรวจเก๊อ้างบอกว่าเป็นชุดสืบสวน
มาทำงานลับที่ขอนแก่น

มาหลอกเธอมาคบกับเธอมาหลอกเอาตังค์เธอ
แล้วเธอถึงขั้นต้องเลิกสามี
พอเลิกสามีเสร็จพับทรัพย์สินที่ได้
เอาไปจำนำเอาไปขายเอาตังค์มาให้

ไปหมดไปเกือบสองแสนกว่าบาท

นางสาวทิพพาพรนะครับ
เข้าไปพบตำรวจที่สพบ้านไผ่

แล้วก็หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการแจ้งความร้องทุกข์
กรณีที่เขาถูกผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่ง

หลอกเอาเงินไปหมดตัวเลยแล้วต้องเลิกกับสามีอีก

ผู้เสียหายบอกว่าผู้ชายผู้หญิงคู่นี้หลอกว่าเป็นตำรวจ

และเป็นช่วงที่เธอเนี่ยมีปัญหากับสามีพอดีนะครับ
แล้วสามีก็ถูกจับติดคุกไป
หลังจากนั้นตำรวจปลอมที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะ
แนะนำบอกว่านี่นี่มีพี่ชายชื่อป๋องนะ
โสดด้วยนะ โสดมา แปดปีแล้วนะ อ่า แนะนำ
ก็เลยทำความรู้จักกันแล้วคบกัน
คบ ไปมาหาสู่กันว่างั้นเถอะ
ส่วนใหญ่ดาบป๋องดาบป๋องด้วยเป็นตำรวจ
ดาบป๋องบอกนี่เราก็เป็นคู่ชีวิตกันแล้ว
ขอเงินไปร่วมหุ้นสากรตำรวจหน่อยได้ไหม ขอห้า

ครั้งแรกเธอให้ไปแค่สองหมื่นห้าครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ว่าดาบป๋องบอกหวานล้อมหวานล้อมบอก
นี่เดี๋ยวปันผลจะแบ่งให้นะ

สร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือแหวนไปขาย
เอาจักรยานไปจำเอาจักรยานยนต์ไปจำ
จำนำแล้วก็เอาโฉนดที่ดินไปจำนอง
เพื่อเอาเงินมาให้ดาบป๋องสองแสนครับ
โอ้โหขณะที่ผู้เสียหายนะฮะ
บอกคบกับดาบป๋องมาเจ็ดเดือน
จนสามีเนี่ยออกจากคุกมานะฮะ

แล้วมาคบกันจริงจังเลยนะฮะ
หลังจากนั้นก็ถามเรื่องเงินปันผลแล้ว
จากสหกรณ์เนี่ยก็ได้รับคำตอบว่า

โอ้โหนะฮะสากรถูกโกง
ก็เลยยังไม่ได้เงินก็กลายเป็นหนี้สิทีนี้

ผู้ชายผู้หญิงคู่นั้นมาเป็นมิจฉาชีพนะ

ทั้งเรื่องเงินเรื่องที่ดินนะฮะ

ดาบป๋องเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปด้วย
เริ่มจะหลบไม่คุยไลน์ไม่อะไรแบบนี้นะครับ
ลบภาพที่เคยถ่ายด้วยกัน
ลบหลักฐานในโทรศัพท์ทิ้งทั้งหมด

แล้วก็พอจะมีหลักฐานเรื่องการโอนเงินด้วย

ก็เลยเข้าแจ้งความกับตำรวจสพบ้านไผ่

ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้งในป๋องเนี่ย

เขาอ้างว่าเป็นพวกสายสืบอะค่ะ
อืมสายสืบภาคสามหรือภาคอะไรนี่แหละที่เขาพูด
อยู่ทางปฐุมหรืออยู่ทางทางกรุงเทพอะค่ะ

แต่เขาอ้างว่าเขามาทำงานที่เมืองพลบ่อยอย่างนี้ค่ะ
แต่หนูก็สืบไปแล้วมันไม่ใช่ตำรวจ
มันมีคนที่นู่นและคนที่ที่เขามาด้วยกันนะคะ
คนนั้นก็โดนโดนไปเป็นล้านเหมือนกันโดนไปเป็นล้านกว่าโดนไปเป็นอะไร
เขาก็เริ่มพูดให้หนูฟังนะว่าเอกใจว่าเคยติดต่อผู้ชายคนนี้ให้เขาอย่างเงี้ย
เขาก็เลยบอกว่าแมวไม่ต้องโอนให้เขาแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย
นี่ค่ะรูปแบบของการหลอกให้ลงทุนนี่มาในลักษณะแบบลึกซึ้งเลยนะคะ
คราวนี้ต้องระวังคุณผู้ชมค่ะ